คุณแม่ลีเดียกันบ้างดีกว่านะคะ
หลังมานี้จะบอกว่าความเซ็กซี่เนี่ยพุ่งปรี๊ดทะยาน

ขาวสวยผิวดีอะ

แต่ว่าการดูแลตัวเองดูแลรูปร่าง
ให้แบบสมส่วนโอเคมากเลย
กลับมาก็ลุยงานต่อเลยค่ะคุณแม่ลีเดียก็ไม่ทำให้เจ้าของงานผิดหวังนะคะ
จัดโชว์ให้เลยคุณชุดใหญ่ไฟกระพริบจ้าแล้วก็ขอกันให้โฟกัสไปที่ชุด
ดูเอาเองแล้วกันไม่รู้จะพูดยังไงยิ่งส่องยิ่งซูมเขาบอกว่าตาลุกวาวกันเลยค่ะ
เพราะว่าเธอมาในชุดบอดี้สูตรสีเนื้อว้าวสูงอันนี้ไม่ได้โป๊นะใส่บอดี้สูตรอยู่

แต่ว่าถ้าดูไกลเนี่ยอาจจะแบบดูแบบวิวนิดนึงก็ดูแล้วชวนหวาดเสียวอยู่
แล้วก็เพื่อเป็นการดักคอชาวเน็ตที่จ้องจะดราม่าค่ะสาวลีเดียก็เลยติดแฮสแท็ก
บอกเหล่าฟอลลอเวอร์ไปชัดเลยนะคะว่าโตแล้วใส่อะไรก็ได้
แล้วก็ที่เผ็ดสุดก็เห็นจะเป็นข้อความว่าใส่ได้สามีไม่ว่าค่ะ
ชัดเจนตรงประเด็นแบบนี้ค่ะ
ประจำก็ชอบดราม่าทั้งหลายนะครับ
ก็ม้วนเสือแยกย้ายกลับบ้านกันไปโลก
ขนาดว่าสามีเขายังไม่ว่าเลย

แต่ว่าก็ต้องดูด้วยว่าเขาทำงาน

จะใส่แบบนี้ไปจ่ายตลาดก็ไม่เหมาะไม่สมควร
ฉันว่าหมาเห่าตั้งแต่ออกหน้าบ้านแล้วล่ะอย่างนี้

บ้านเอออย่างก็สวยดีนะคะดูแลตัวเองดีแบบนี้